การลูกทุ่งเราก่อนหน้านี้เขามีโปรเจคพิเศษกันสามคน
พี่ฝนธนสุนทรคุณโน๊ตนะคะคุณโน๊ตมหัศจรรย์
แล้วก็พี่แก้วมณีทรัพย์อีแก้วปิงไก๊ของเราเนี่ยแหละ
คนรวมตัวปล่อยซิงเกิ้ลมาด้วยกัน
แล้วก็ล่าสุดพากันไปมูแบบรวมตัวกันเลย
ขึ้นไปนู่นเลยค่ะเขาวงพระจันทร์จังหวัดลบบุรี
ไปเพื่อแก้บนนัดกันไปเลย
จะเป็นยังไงบ้างตามน้องทอปัดไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะปัดขอยืดเส้นยืดสายกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าทริปนี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะว่าเราอยู่กันที่นี่เลย

วัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดลพบุรีค่ะ
และด้านบนยอดเขานู้นนะคะ
มีรอยพระพุทธบาทให้คนนั้นมากราบไหว้บูชาค่ะ
แล้วก็ต้องเดินผ่านบันไดถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนปัดจะไม่เดินคนเดียวนะคะ
เพราะว่ามีสามลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
พี่ฝนธนสุนทรน้องโน๊ตมหัศจรรย์
และก็พี่แก้วมณีทรัพย์หรือว่าพี่แก้วปิ้งไก่

แน่นอนค่ะทั้งสามท่านอยู่กับเราแถวนี้แล้ว

เดี๋ยวตามปัดไปเลยค่ะ

ใช้แรงกายบวกกับพลังความศรัทธา
ตั้งจิตตั้งใจในทุกย่างก้าว
เพื่อจะเดินขึ้นไปถึงบนยอดเขาวงพระจันทร์ค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าสัมผัสถึงพลังมนต์ครั้ง
และความงดงามของวิวธรรมชาติที่นี่
พี่ฝนนำทีมพวกเราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง
ในการพิชิตเขาวงพระจันทร์
พอถึงบนยอดเขานะคะ ก็นำอาหารต่างๆที่เตรียมมาไปถวายแด่พระสงฆ์
จากนั้นก็เข้าถ้ำไปไหว้แม่นางเกดมณีศรีประจัน
นำของถวายเป็นการแก้บน มีทั้งเครื่องหอม เครื่องสำอาง เครื่องประดับค่ะ
พี่ฝนเป็นคนแต่งตัวให้กับรูปปั้นแม่ด้วยมือของตัวเอง
จากนั้นทั้งสามก็ถวายเสียงให้แม่นางเกตมณีศรีประจันได้ฟังกันค่ะ

มาร้องให้ให้แม่ฟังคือเราเราก็ติดเรียกแม่แล้วเนาะ
แล้วก็เหมือนแบบครั้งที่แล้วเราเรามากราบท่านแล้วเราก็ได้ได้สิ่งที่ดีๆกลับไป
เหมือนแม่รับรู้แม่นั่งฟังอยู่
อย่างเงี้ยค่ะ อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจกันมากๆเลย
มากเลยทุกคนที่ผมรู้สึกประทับใจทีมไทยรัฐมากเลยสู้ตายจริงเลยนะครับ
ก็ขอบคุณทั้งสามคนมากๆ ขอบคุณ ครับยินดีค่ะยินดี